แต่ว่าเหตุการณ์นี้ฟอร์จูเนอร์ขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนกับรถพ่วงสิบแปดล้ออย่างแรงกลางแยก

รถพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยขับมาถึงแยกมาบเตยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่นะฮะรถพ่วงขับมาแล้ว

แล้วจู่เห็นไหมฮะฟอร์จูเนอร์สีดำขับมาด้วยความเร็ว
จากทางซ้ายพุ่งไปชนอัดเข้าไปท้ายรถพ่วง
รถพ่วงเนี่ยค่อยๆพลิกตะแคงคว่ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามครึ่งตำรวจสภปลวกแดงใน
พื้นที่พร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบครับสภาพรถพ่วงก็คือพลิก
คว่ำตะแคงข้างนะฮะหน้ารถเนี่ยไปแนบชิดอยู่กับเสาไฟ คน
ขับชื่อนายพรชัยครับอายุห้าสิบปีไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากใกล้กัน
เจอฟอร์จูเนอร์สีดำจอดอยู่กลางแยกแถวตัวรถเนี่ยมีรอยชน
รุนแรงเลยครับ นี่นะฮะล้อหลังเนี่ยหลุดหายไปด้านหน้ารถเนี่ยยุบ
ไปถึงห้องเครื่องคนขับเจ็บเล็กน้อยนะคุณดูสภาพรถ
ฟอร์จูเนอร์สิ ในที่เกิดเหตุครับเสาไฟส่องสว่างเนี่ยหักล้ม
ต้นด้วย คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อบอกว่าเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จ
กำลังนำปูนซีเมนผงที่บรรทุกมาเต็มคันเนี่ยจะไปส่งที่
ปราจีน ขณะขับผ่านแยกมาบเตยฮะสัญญาณไฟมันเป็นสัญญาณ
ไฟกระพริบเขาก็ขับรถมาตามปกติผ่านไปได้ครึ่งคันครับ
จู่ๆฟอร์จูเนอร์พุ่งชนอย่างแรงรถเสียหลักคว่ำเลยฮะ
เป็นไฟกระพริบผมก็วิ่งผ่านมาใช่ไหม แล้วแล้วฟอร์จูเนอร์เขามา ครับผม
จากทางนี้ อืม ก็เลยประสานงานกันกลางสี่แยกเนาะ ครับพอผมก็เห็นแวบแวบเดียวเขา
เข้าข้างแล้วกระแทก ตำรวจสภ.ปลวกแดงนั้นจะสอบสวนดักอย่าง
ละเอียดอีกครั้งนะฮะก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปจะเป็น
เพราะสัญญาณไฟที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นเพราะตัวคนขับหรืออย่าง
เดี๋ยวรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อืมค่ะ